ที่จังหวัดอุบลราชธานีมีการเคลื่อนขบวนต้นเทียนพรรษา
โชว์ความอลังการกว่า ร้อยยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ

ถนนอุปราชตำบลในเมืองอำเภอเมือง

เป็นประธานเปิดงานแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อย
ภายใต้ชื่อ ร้อยยี่สิบเอ็ด ปีทวยราชฝ่ายธรรม งามล้ำเทียนพรรษา
โดยขบวนเทียนแรกเป็นขบวนเทียนพรรษาพระราชทานและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน
ซึ่งอันเชิญมาเป็นมิ่งมงคลในการจัดงานปีนี้ก่อนนำไปทอดถวายวัด
ตามด้วยขบวนฟ้อนรำและขบวนต้นเทียนวัดต่างๆไปรอบเมือง เป็นระยะทางยาวหลายกิโลเมตร
ส่วนที่จังหวัดเพชรบุรีแห่งเดียวในประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลก
มีขบวนแห่วัวเทียมเกวียนที่ประดับตกแต่งไว้อย่างสวยงาม
จากเทศบาลตะบนท่าแรงนำไปถวายที่วัดเขาปากช่อง
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมชื่นชม
เก็บภาพความประทับใจตลอดเส้นทาง